ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในทุกนัดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม
วันนี้ทีมชาติไทยนั้นได้ประกาศรายชื่อนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนออกมาแล้วครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ ในวันที่ สาม มิถุนายน และวันที่ ห้า มิถุนายนตามปฏิทินฟีฟ่าออกมาแล้ว
ก็นำทีมมาโดยธิรทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับทีมเมืองทองยูไนเต็ด
รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างชนะทิพย์สงกระสินโดยทีมชุดนี้นะครับ
ก็มีนักเตะจากเมืองทองติดมามากที่สุดถึงสิบคนครับ
ไปดูรายชื่อกันหน่อยนะครับว่ามีใครบ้างรายชื่อของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
ผู้รักษาประตู สาม คนครับประกอบไปด้วยกวินธรรมสัจจานันท์สินทวีชัยหทัยรัตนกุลและชลินแซ่เอียนะครับ
ส่วนกองหลังนั้นมีเจ็ดคนครับที่น่าสนใจก็คนนี้ครับสุพรรณทองสงดาวรุ่งจากเมืองทอง
ยูไนเต็ดที่ติดมาแบบเซอร์ไพรส์ส่วนกองกลางมาเยอะหน่อยครับเก้าคนก็นำมาโดย
สารัชอยู่เย็นธนบูลเกษารัฐ นอกจากนี้ยังมีบดินทร์ผาลา ดาวรุ่งจากบางกอกกลาส เอฟ ซี
ที่ติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับส่วนกองหน้ามีสี่คนครับนำมาโดย
ธีรสินแดงดาและอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของจอแดนนะครับหนึ่งในทีมที่จะมาแข่งขันฟุตบอลคิงส์ครับครั้งที่
ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ประกาศรายชื่อผู้เล่น ยี่สิบหก คน ล่าสุดนะครับมีการเรียกมาเพิ่มก็คือ
ยาซิดอาบูไลลาผู้รักษาประตูเข้ามาเสริมทีมอีกหนึ่งคนหลังจากที่
อาเมดอับเดลซัตตายังติดภารกิจไม่สามารถเข้ามาร่วมแคมป์ฝึกซ้อมได้ โดยอับดุล อาบูเซมา
กุนซือของจอแดนนั้นจะตัดตัวผู้เล่นจาก ยี่สิบเจ็ด คนให้เหลือ ยี่สิบสี่ คนนะครับก่อนที่จะเดินทางมาประเทศไทยในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ผู้ชนะนะครับจะตัดสินแชมป์ในวันที่ ห้า มิถุนายนไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดบอลคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่

ทั้งนี้ทั้งนั้นไทยรัฐทีวีขอเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยครับ
ร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเอง
การติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อ
ตั้งแต่ในวันนี้เป็นต้นไปนะครับ